กลับมาติดตามความเคลื่อนไหวของศึกฟุตบอลคิงส์คัพครั้งที่ สี่สิบแปด นะครับ
หลังจากที่มีงานแถลงข่าวแล้วก็ประกบคู่การแข่งขันเรียบร้อยแล้ว
ทีมไทยเจอมาเลเซีย ยี่สิบสอง กันยายนก่อนนะครับถ้าเกิดชนะก็จะเข้าชิง
แต่ถ้าเกิดแพ้เนี่ยก็จะเล่นนัดชิงอันดับสามในวันที่ยี่สิบห้ากันยายนนะครับ
อาจารย์หลังชาญวิทย์ผลชีวินครับอดีตกุญซือทีมชาติไทยนะครับ
ปัจจุบันนี้ก็ยังทำงานโลดแล่นอยู่ในแผนเกี่ยวกับนโยบายนะครับ
ซึ่งเป็นหนึ่งในสมาชิกวุฒิสภาของการกีฬานะครับแล้วก็มีการมาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า
นี่คือถ้วยพระราชทานนะครับที่ควรจะส่งนักกีฬาดีสุดลงเล่น
ก็ส่วนหนึ่งในเชิงของการพัฒนาแต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือ
นี่คือถ้วยที่เป็นถ้วยศักดิ์สิทธิ์นะครับก็อยากให้แฟนเนี่ย
ไปให้กำลังใจกันเยอะแล้วก็ชื่นชมด้วยนะครับ
กับการจัดในครั้งนี้ที่นำไปจัดในต่างจังหวัดนะครับ
การแข่งขันรายการนี้จะจัดที่เชียงใหม่นะครับก็อย่างที่เราทราบกันแหละครับว่า
นักกีฬาทีมชาติไทยจะเดินทางไปวันที่ สิบเก้า กันยายนนะครับ
หลังจบไทยลีกวันที่สิบแปด สิบเก้าก็เดินทางแล้วก็ไปซ้อมเลย
ช่วงเย็นที่เชียงใหม่นะครับ โดยทางอาจารย์หลัง
สำหรับฟุตบอลไทยและอยากให้เห็นความศักดิ์สิทธิ์ของถ้วยใบนี้
แม้ปัจจุบันนั้นอาจจะถูกให้ความสำคัญน้อยลงไป
ซึ่งการเชิญทีมมาแข่งก็ควรจะหาทีมดีที่สุด
หรือว่าทีมที่ส่งแข่งขันเนี่ยต้องเป็นทีมชุดใหญ่นะครับ
แล้วก็ขอชื่นชมสมาคมชุดนี้แหละครับที่นำไปจัดแข่งที่จังหวัดเชียงใหม่
ก็ถือเป็นการกล้าเปลี่ยนผ่านไม่ยึดติดกับกรอบเดิม
ที่ต้องจัดเฉพาะในกรุงเทพมหานครเท่านั้นครับ
จริงแล้วฟุตบอลคิงครับเนี่ยถือเป็นทวนาเมนต์เป็นถ้วยพระราชทานที่สำคัญที่สุด
โครงการหนึ่งหรือว่าทวนาเมนต์หนึ่งก็ว่าได้เลยนะครับ
เพราะฉะนั้นนี่คือส่วนที่อยากเห็นความสำคัญของถ้วยพระราชทานถ้วยนี้นะครับ
เพราะฉะนั้นทีมที่เราเชิญมาหรือทีมที่เราจะส่งคัดเลือกเข้าร่วมเนี่ยควรจะเป็นทีมใหญ่จริงๆ
มันก็ทำให้โจทย์ที่เรากำลังจะทำเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปนะครับ
ถ้ามองว่าเป็นสิ่งที่มันสำคัญที่สุดทวนาเมนต์หนึ่งแล้วก็เป็นทางทดสอบทีมด้วย
แล้วก็เชิญทีมดีๆมาด้วยอันนี้จะเป็นการพัฒนาวงการฟุตบอลขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเลยเอ่อ
ชื่นชมครับที่เอาไปแข่งต่างจังหวัดอันนี้บอกกันเลยเพราะว่าถ้าเล่นในกรุงเทพเนี่ยคนดูจะน้อยมากกว่านะครับ

ใบใหม่นะครับโดยนายพาทิตสุภพงศ์
เลขาธิการสมาคมก็บอกว่าทางสมาคมได้รับ
พระราชทานถ้วยรางวัลใบใหม่ที่จะมีการอ่า
เปิดให้ยนต์โฉมในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนนี้
ซึ่งก็เป็นวันแข่งขันวันแรกด้วยแหละครับ ส่วนมาเลเซียคู่แข่งด่านแรกของทีมไทยที่คุมทัพโดย
คิมพันกรกุญซือชาวเกาหลีใต้ก็ได้ประกาศ ยี่สิบห้า ขุนพลชุดสู้ศึก คิงส์ครับ
ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับนักเตะส่วนใหญ่คือชุดที่เคยใช้ชนะทีมชาติไทย
ในบอลโลกรอบคัดเลือกรอบสองโซนเอเชียเมื่อปีที่แล้ว
ก็นำโดยแบรนดอนกันนะครับโมฮัมดูซูมาเร่
แมทเดวีสแล้วก็ทางลาเวียคอบินอ่อง
รวมถึงโดมินิกตันก็จะเข้ามาเก็บตัวนะครับ
วันที่ สิบหกถึงสิบเก้า กันยายนก่อนจะเดินทางมาประเทศไทยต่อไปครับ
ส่วนศึกคอนติเนนตัลฟุตซอลไทยแลนด์แชมเปี้ยนชิพ
นัดที่สองสายเอทีมชาติไทยครับพบกับโมซัมบิก
เกมแรกก็เสมอกับทางโมร็อกโกมานะครับสำหรับทีมไทย
ได้ประตูขึ้นนำจังหวะนี้ครับ หนึ่งศูนย์ จากทางณรงค์ศักดิ์วิงวอนนะครับ
กับโมร็อกโคแต่ลูกได้เสียเป็นรอง
ก็ทำให้รอบรองใจพบกับอิราณเบอร์หนึ่งเอเชีย
แชมป์สายเอวันที่สิบห้ากันยายนเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีครับ

บีจีปฐุม ก็จะพบกับการท่าเรือนะครับ
เวลาหกโมงเย็นคู่นี้ห้าเกมหลังสุดที่พบกัน
บีจีสถิติดีกว่าชนะสี่นะครับ
แล้วก็ท่าเรือชนะไปหนึ่งเกม ส่วนข่าวของคุณจุตินันท์ ภิรมย์ภักดีครับ
ประธานคณะกรรมการพาราลิมปิกแห่งประเทศไทยนะครับ
ที่เสียชีวิตที่สหรัฐอเมริกาจากการเปิดเผยของทาง
สมาคมกีฬายกน้ำหนักสมัครเล่นแห่งประเทศไทย

ก่อนนี้ก็เป็นผู้จัดการทีมคณะนักกีฬาคนพิการ
ทีมชาติไทยตั้งแต่ปี สี่แปด และเป็นผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของวงการกีฬาคนพิการของไทย
สร้างผลงาน ห้า เหรียญทอง ห้า เหรียญเงิน แล้วก็ แปด เหรียญทองแดงในการแข่งขันพาราลิมปิก สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาล่าสุดนี่แหละครับ